อะ ได้ยินไหมคะฮ่องกงซุปเปอร์ดีล โอ้ได้ยินสิฮะ
หลังจากเมื่อวานเป็นข่าวคลึกโครมนะคะหลังจากคุณอุ้งอิงออกมาประกาศว่า
คุณทักษิณชินวัฒน์จะเดินทางกลับประเทศไทยจะไปลงที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
ในวันที่สิบสิงหาคมปรากฏโอ้โหข่าวใหญ่เลย
และหลายคนก็มองว่ามันเป็นนัยยะทางการเมือง ไปดูคุณชูวิทย์กันหน่อย
ระบุและโพสต์ยาวเลยค่ะ ใช้คำว่าฮ่องกงซุปเปอร์ดีล ทักษิณกลับไทยนะคะค่ะ ครับ
คุณชุวิตโพสต์ไว้แบบนี้นะคะประธานสภาเลื่อนการโหวตนายก
เพื่อไทยยกเลิกหมายประชุมแปดพักออกอาการหลังเข็นไปไม่ไหว
แบบถ้าชวนอีกฝั่งมาเจรจาชนแก้วมิ้นช็อกถึงบ้าน
ก้าวไกลก็ไม่ถอยไม่ลดเพดานประชาชนอดทนรอนายกคนใหม่
สวยันเสียงแข็งมีก้าวไกลต้องไม่มีสว
ทุกอย่างก้าวไปไหนไม่ได้ถึงทางตันของแท้เพราะไม่มีใครยอมถอย
แต่ภาวะเงียบสงบเชื่อมโยงไปถึงสัญญาณเจรจาที่ฮ่องกงกับทักษิณ
แก่นำเพื่อไทยศาสดาก้าวไกลอำนาจเก่าทหารในทุนใหญ่
แกนนำพรรคขั้วอำนาจเดิม ทุกอำนาจไปเคลียร์เพื่อปิดซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกง
ก่อนข่าวออกว่าทักษิณจะกลับบ้าน สิบ สิงหาคมนี้
ตกลงซุปเปอร์ดิวได้ปิดจ็อบให้ความมั่นใจระดับทักษิณเตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้าน
ทุกอำนาจพยักหน้ายอมรับเกมเหนือเมฆ
ลงตัวที่นายกตัวสูงสูง
แต่ซุปเปอร์ดีลจะคุ้มกับความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้หรือไม่
หนึ่งคนแลกกับ ยี่สิบหก ล้านเสียง อนาคตไม่กี่วันได้คำตอบ
คุณผู้ชมคะนี่คือโพสต์ของคุณชูวิทย์
แต่เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณชูวิทย์พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ประธานสภาเนี่ย ท่านวันนอร์เนี่ยเลื่อน การโหวตนายกวันพฤหัส
เลื่อนไปเพราะอะไรครับป๋ามันเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ
นี่ไงผมถึงบอกว่าไม่ใช่เลื่อนเกี่ยวกับทักษิณกลับบ้าน
แผนการต่อรอง ตามที่ผมได้รับข้อมูลมา

เพราะตอนนี้เนี่ยหลายดิวหลาย ต่างดิวต่างวาระ
ดีลนี้คือคุณต้องทราบว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ย

การเป็นข้าวต้มมัดพรรคเพื่อไทยแกะ ก้าวไกลไม่ออก
ทีนี้คุณชูวิทย์ยังบอกต่อด้วยนะคะว่าวันที่ สิบ สิงหาคม
ไม่ใช่เป็นเพียงวันที่อดีตนายกทักษิณจะกลับไทยนะ
แต่มันจะมีอีกหลายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นจะได้นายกคนที่สามสิบ มีการตั้งครม.อ๋อเหรอ
และอาจมีสัญญาณจะยุบพักใดพักหนึ่งด้วยค่ะ

ตอนนี้คุณชูวิทย์นะจริงแล้วถ้าไม่มีเรื่องคุณทักษิณมาตอนนี้นะ
คุณชูวิทย์เขาจะแฉเกี่ยวกับว่าที่นายกตัวสูง
แต่คุณทักษิณมาเป็นพระเอกซะตอนนี้ก่อน

ใช่มาพูดถึงเรื่องนี้เพราะเดี๋ยววันนี้ต้องรอตามนะคะ
บ่ายสองโมงจะมีการแถลงข่าวด่วนเลย
หัวข้อทำไมทักษิณถึงกลับบ้าน
เราก็ใจร้อนนะทีมข่าวของเรานะใจร้อนมากเลย

คุณชูวิทย์เดี๋ยวข่าวเที่ยงจะออก สิบเอ็ด โมงแล้ว
คุณชุวิตแพร่มให้หน่อยได้ไหม
ว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์จะออกมาพูดในหัวข้อนี้

คุณชูวิทย์บอกว่ามันแพลมไม่ได้
เดี๋ยวไปใหญ่ทีเดียวตอนบ่ายสอง
เดี๋ยวให้แถลงทีเดียวบ่ายสองพร้อมกันนะคุณนักข่าว

เพราะว่าถ้าพูดกับคุณนักข่าวตอนนี้นะ

บ่าย๒เดี๋ยวมีบอร์ดเพราะว่าตอนมาพร้อมนะฮะ
ไปส่องดูคอมเมนต์ในโพสต์ที่คุณขวัญอ่าน
เจอว่ากินข้าวจิบน้ำชากันที่เพนินซูล่าฝั่งเกาลูน
ตอนสี่โมงเย็น ไม่รู้ไง อุ้ย
คุณชูวิทย์นี่แหละเป็นคนไปคอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์ตัวเอง
แต่เมื่อวานนะคนที่มีชื่อเกี่ยวกับเรื่องดีลเดิลอะไรต่างนะ
อย่างคุณธนทรบอกว่าคุณธนาธรไปฮ่องกง

แต่คุณช่อพันนิกาออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าไม่มีไม่ได้ไป
แล้วก็คุณอะไรนะชัยธวัฒน์ตุลาธน
พูดด้วยนะบอกไม่มีนะเรื่องนี้